ตรงกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมบ้าง
แซนวิสาพัฒน์เมื่อวานไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวน

เธอบอกไม่กังวลนะ

กับการที่กระติกมาสารภาพ

ถ้าตำรวจจะแถลงปิดคดีช่วงหลังสงกราน

คุณผู้ชมฮะแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐนะครับ
ไปที่สพเมืองนนทบุรีกับทนายความ
เพื่อรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนตามนัดครั้งแรก

กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเมื่อวันที่สามเมษายน
แล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวสองแสนบาท
และต้องมารายงานตัวทุกเจ็ดวัน
หลังจากรายงานตัวนะครับแซน
วันนี้แม่มายืนให้สัมภาษณ์ปากหลักอย่างอารมณ์ดีเลย

ไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้ปัดไม่ได้ป้องนะฮะไม่วีน
บอกไม่มีความกังวลเรื่องคดีเพราะเป็นการรายงานตัวตามนัด
ส่วนเรื่องที่กระติกอิสลินรับสารภาพไปอะไรก็ไม่กังวลอะไรนะ
เพราะทุกคนก็พูดไปตามความจริงที่เกิดขึ้น
ซึ่งกระติกก็ไม่ได้มาปรึกษาเธอก่อนนะ
หลังจากนั้นก็ยังพูดคุยกันเพราะว่าเป็นเพื่อนกันไง
ส่วนประเด็นที่ไปปรึกษากุญสือก่อนจะไปโรงพักเนี่ย

ตอนแรกเธอบอกเธอก็จะไปสพแต่เช้านั่นแหละหมายถึงสพนนทบุรีนี่ฮะที่เนี่ยนะ
แต่กุญสือบอกเอ้ยมาเจอกันก่อน

พอไปเจอกับทนายความคนนั้นที่เป็นกุญสือบอกเป็นการเจอครั้งแรก
แต่เธอก็อยู่ไม่นานเพราะบอกเธอเหนื่อยนะฮะ
ก็กลับบ้านไปก่อนแล้วก็ไปพบตำรวจนะครับ
ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ทนายความชี้แจงไปครับ
มีคุยบ้างเหรอคะก็คุยตามภาษาเพื่อนอะครั้งแรกในวันนั้นคือซัน
เช้ามาฉันก็คิดว่าจะรีบมาสอนอแต่ว่าเขาก็บอกว่าให้ไปเจอกันก่อน

เป็นอย่างเงี้ยเลยค่ะทุกวันนี้ ซัน ตามที่ เขาให้คำปรึกษายังไงบ้างอะคะ ตามที่เขาให้ข่าวเลยนะ เพราะว่าผมก็คุยกับทางแซนนะครับ ก็ก็ตามที่เขาออกมาเปิดเผยเลยครับ ใช้เวลาพูดคุยกันนานไหม ซันอยู่แป๊บเดียวค่ะแล้วซัน
ก็กลับมาบ้านก่อนเพราะฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วฉัน
ที่แซนไปปาร์ตี้ล่ะไม่ถามได้ยังไงพอ
เจอกันตรงนี้แล้วที่ไปปาร์ตี้บนเรือแล้ว
ก็โซเชียลมีเดียเขาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก
แซนบอกว่าไงรู้ไหมคลิปจริงค่ะคลิปเพิ่งเนี่ยเพิ่งเมื่อเนี่ย
อยู่ในกลุ่มผู้สื่อข่าวด้วยถามพ่วงขึ้นมาเลยสบายใจแล้วเหรอ
แซนก็ตอบนะตอบว่าโอ้โหนี่มันผ่านมาเดือนแล้วนะ
ลองฟังเธอหน่อยอ่า ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยเหรอ
มันเป็นคลิปปัจจุบันนี่แหละค่ะแต่ว่าทำไมซันห้ามห้ามเที่ยวเลยเหรอคะ
อันนี้ฉันอยากทราบนิดนึงอะ คือไม่ใช่ค่ะคือเรื่องมันผ่านมาเดือนนึงแล้วอะเนาะ สบายใจดีนะคะ
เสียดายจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นคนสนิทด้วยเนาะใกล้ชิด อืม
อันนี้ก็ คือซันอยากให้ทุกคนลองคิดว่าถ้าอยู่ในจุดจุดเดียวกับซันตอนตอนนี้ค่ะ
คือเรื่องบนเรือไม่มีใครต้องการแบบหรือว่าอยากให้มันเกิดแบบนั้นหรอกค่ะ
แค่เสียเพื่อนไปก็รู้สึกแย่พอแล้วเนอะแล้วคือมาเจอแบบนี้อีกเนี่ย
บางทีมันก็เยอะเกินไปสำหรับแซนที่ว่าแบบไม่เคยจะต้องมานั่งออกสื่อหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่แล้วคือชีวิตคนเราเนี่ยมัน จะพูดยังไงดีอะ
คือใช่คือทุกคนจะต้องอยู่กับอดีตจมอยู่ในความทุกข์เหรอคะ
ถูกไหมคะคือเราก็ต้อง โอเคอะ
ถามต่อแล้วที่ทนายเดชาเขาบอกว่าเดี๋ยวหลังสงกรานเนี่ยอาจจะแถลงปิดคดีแซนว่าไง
บอกดีใจมากค่ะดีใจมากค่ะเรื่องจะได้จบสักที รอถ้า จบแบบไหนในความคิดเห็นของเธอ
พูดเหมือนรู้เลยว่าจะสรุปยังไงนะ
เออเราตั้งข้อสังเกตแบบนักข่าวนะเธอบอกเธอเหนื่อยมากแล้วซึ่งในวัน
นี้ดูเหมือนแซนจะอารมณ์ดีแววตาสดใสเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ อ่านะฮะดูแน่นะฮะ นี่แหละครับก็มีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากสัมภาษณ์เสร็จก็ยกมือไหว้สื่อมวลชนนะครับ ใช่แววตา นี้เนาะ
แล้วก็กลับขึ้นรถไปเดี๋ยวเดี๋ยวแซนเขาจะมารายงานตัวครั้งที่สอง สิบเจ็ด เมษายนฮะ